คุณผู้ชมที่กำแพงเพชรค่ะมีเหตุการณ์เพลิงไหม้นะคะ
ไฟไหม้กุฏิพระค่ะและมีพระหนึ่งรูปถูกไฟคลอกมรณภาพเลยนะคะ
คาดว่าสาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าพระรูปนี้
ชอบก่อไฟไล่ยุงอยู่ใต้กุฏิอะค่ะ
แล้วอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้
ที่สำนักสงฆ์บ้านขอนทองคำอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคุณผู้ชมดูนะคะไฟไหม้แบบหนักแล้วอะค่ะ
มีพระอยู่ในกุฏิหนึ่งรูปเจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำสกัดเพลิงนะคะ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเพลิงสงบลง
และสุดท้ายพบร่างของพระยงทัพแพงศรีอายุ สี่สิบเก้า ปี
ถูกไฟคลอกค่ะมรณภาพอยู่ในกองไฟในกุฏินะคะ
มีกุฏิเสียหายหนึ่งหลังนะคะมีพระถูกไฟคลอกมรณภาพอยู่ในกุฏินี้รูปเดียวนะคะ
ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุนะคะกุฏิเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือสภาพหมดเลย
ทั้งหลังเลยนะคะครับกู้ภัยกู้ชีพโรงพยาบาลพรานกระต่ายก็ให้ข้อมูลว่า
เจ้าหน้าที่ไปที่จุดเกิดเหตุประมาณตีหนึ่งยี่สิบนาที
ไฟไหม้ไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กุฏิสร้างด้วยไม้อะค่ะสูงจากพื้นประมาณ หนึ่ง เมตร
กว้างห้าเมตรยาวสิบเมตรแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างในในกุฏินะคะ
ไฟไหม้ตั้งแต่พื้นชั้นล่างไปถึงห้องนอนไปถึงด้านหลัง
ศพของพระยงสภาพคือไหม้เกรียมไปแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
อยู่ที่ด้านล่างของพื้นกุฏินะคะ

พระลูกวัดก็บอกว่ามีพระอีกรูปที่หาไม่เจอ
แต่สุดท้ายก็มาเจอที่จุดนี้
คาดว่าก็เนี่ยค่ะสำลักควันหมดสติถูกไฟคลอกมรณภาพ
พระยิ่งยศวรลาโพอายุห้าสิบปี
พระลูกวัดก็บอกว่าพระยงจริงแล้วเนี่ย
ท่านมาขออาศัยอยู่วัดไม่นานค่ะ
ประมาณห้าทุ่มกว่าเห็นแสงไฟก็รีบวิ่งมาดูกัน
เห็นไฟลุกที่ประตูกุฏิของพระยงแล้วไฟแบบลุกเร็วลุกแรงมาก
คุณผู้ชมคะพยายามจะช่วยนะคะ
แต่พระรูปอื่นบอกว่าคือช่วยไม่ไหวช่วยไม่ได้อะ

ผ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึง
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็คือไหม้ไปแบบเกือบหมดแล้วนะคะ
สาเหตุก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจุดไฟไล่ยุงใต้กุฏิ
อะค่ะ ครับ เป็นกุฏิไม้ด้วยนะฮะ

ก็ต้องมีการนำร่างของพระท่านไปชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ